เราที่แต่งตัวแปลกแล้วยังมีอะไรแปลกๆให้คุณผู้ชมดูอีก อ่าดูไป
อย่างหนุ่มคนนี้ค่ะเขาบอกว่าจักรยานเก่าอย่าเพิ่งทิ้งนะ

เฮ้ยยังไงติดตามกันเลยในช่วง
แปลกแหวกเอ๊ะ ช่วงแปลก แหวก เอ๊ะ เฮ้ย
เอ๊ะกันมาทีเดียวเลย มีทั้งล้อมีทั้งจักรยาน เอ๊ะจริง

แล้วก็ทำเป็นรั้วที่มีระยะทางยาวมากทีเดียว
นี่คือบ้านเลขที่สองเจ็ดสามหมู่สิบเจ็ดบ้านจำปาตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา
นี่ไปดูรัวบ้านเขาก่อนจักรยานมีทุกแบบทุกรุ่น

เออพ่นสีเลย ขี่ไปโซ่หลุดขี่มาน็อตหลุด
เพลงอะไรของคุณคะ ก็เพราะโซ่หลุดน็อตหลุดนี่ไงก็เลยถึงต้องเอามาทำเป็นรั้ว
มาประยุกต์นะคะทำให้เกิดความแปลกตาและเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะคุณหน่อแก้วสิงแก้วเจ้าของบ้านรั้วจักรยานนี่แหละบอกว่าจริงๆแล้วตัวเขามีอาชีพเก็บของเก่าขาย แล้วเขาเนี่ยได้
ซื้อจักรยานมาหลายคันก็คงชื่นชอบด้วยนะคะ
เลยมีไอเดียว่าเออทำเป็นรัวบ้านดีกว่า
ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องทำรั้วจริง
แล้วก็ยังสวยงามนะคะแปลกตาโดดเด่น

เออเขาก็เลยรวบรวมหรือรับซื้อจักรยานเก่ามากว่าสามสิบคั
รวมถึงวงล้อจักรยานด้วยนะคะ

กลายเป็นรั้วบ้านความยาวกว่ายี่สิบเมตรแบบนี้นะ
แล้วก็ทาสีส้มเพื่อให้มันเข้ากับตัวบ้าน
แล้วก็อิดด้านล่างสวยงามโดดเด่นนะคะ

ของหมู่บ้านนี้ในอำเภอภูกามยาว

ถูกต้องใครไปใครมาแถวนั้นก็ฮือหา
แล้วก็แวะเวียนมาขอถ่ายรูปก็มีเหมือนกัน

เขาไหมอะไรยังไงไม่ใช่เพื่อนบ้านด้วย

ใช่ไหม เออ มีหลายคนมา ค่ะนักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปดูกัน
ก็เป็นเรื่องของไอเดียนะแล้วก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ของที่เหลือใช้
ของทิ้งที่มันไม่มีประโยชน์เอามาทำอีกรูปแบบหนึ่ง
ใครชอบก็ลองปรับไปดูเหมือนกันนะคะ